เหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนใต้

มีสองนายเนี่ยถึงขั้นต้องถูกตัดขา ทั้งที่ปัตตานีกับนราธิวาสนะครับ ใช่
ดูที่นราธิวาสก่อนนะครับนี่เป็นภาพที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมจังหวัดนราธิวาส
วันนี้ส่วนที่กำลังกับทหารพรานที่สิบเอ็ดและตำรวจสพจนะไปปิดล้อมพื้นที่
หลังจากสืบทราบว่ามีกลุ่มผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุในชายแดนใต้
แล้วห่างจากโรงเรียนบ้านตือกอสองร้อยเมตรไปถึงเนี่ยเจอผู้ต้องสงสัยหนึ่งคนนะครับที่ดูต้นทางอยู่
พอเห็นเจ้าหน้าที่ก็ตะโกนบอกเพื่อนว่ามีเจ้าหน้าที่มาปิดล้อม
หลังจากนั้นคนร้ายเปิดฉากใช้ปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ทันทีเลยนะฮะ
เนี่ยครับ ปรากฏว่ามีการยิงปะทะกันนานกว่าสามสิบนาที
แล้วคนร้ายก็ล่าถอยหลบหนีไปนะฮะหลบหนีไปทางขึ้นเขานะครับ
จากการตรวจสอบพื้นที่นะครับพบว่าคนร้ายถูกวิสามันเสียชีวิตอยู่หนึ่งศพนะครับ
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายอับดุลเลาะมะแซหรือว่าแจ๊วอนะฮะ
ผู้ต้องสงสัยคนนี้นะครับเคยถูกเรียกตัวมาสอบสวนตามพรกฉุกเฉินด้วย
นะครับก็ใกล้ใกล้กันก็มีปืนอากาศหนึ่งกระบอกที่ตกอยู่ใกล้ศพนะครับ
แล้วก็ยังมีเปรย์สนามมีอุปกรณ์ทำอาหารรวมทั้งกระเป๋าเป้ด้วยนะครับ
คนร้ายอีกสี่คนหลบหนีไปได้ ตอนที่เกิดเหตุยิงประทะกันเนี่ย
โอ้โหสามสิบนาทีได้เนี่ยปรากฏว่าเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว
โรงเรียนเนี่ยอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุแค่สองร้อยเมตร นี่ฮะ
มีการเปิดเผยภาพว่าช่วงนั้นเนี่ย ทั้งครูทั้งเด็กนักเรียน ก้มหมอบกัน

เสียงร้องไห้นี่ระงมเลยนะครับ
เพราะว่าที่นั่นเขาก็มีการฝึกวิธีในการที่จะเผชิญเหตุเอาไว้ให้กับน้องนะครับ
ว่าเวลามีเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องบอกนะครับ

ก็คุณครูก็ต้องช่วยกันปลอบเด็กนะครับ
เด็กก็คลายความตื่นกลัวไปได้นะฮะ

ถึงรู้เรื่องกันว่าอ๋อมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ไม่ไกลจากโรงเรียนห่างแค่สองร้อยเมตรเท่านั้น
แต่เด็กปลอดภัยนะครับไม่มีอะไรนะฮะที่โรงเรียน

ไปดูอีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
คนร้ายลอบวางระเบิดทหารพรานกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด
ริมถนนเรียบทางรถไฟค่ะ
ในพื้นที่บ้านโต๊ะเด็งอำเภอสุงัยปาดีจังหวัดนราธิวาส
เหตุการณ์นี้มีทหารพรานได้รับบาดเจ็บห้านาย
ในห้านายอาการบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ถูกส่งไปที่โรงพยาบาล
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเจอหลุมระเบิดสองจุดค่ะ
จุดแรกอยู่ริมถนนแล้วก็มีเศษซากชิ้นส่วนระเบิดตกกระจายอยู่
คนร้ายนำระเบิดแสวงเครื่องประกอบไว้ในกล่องเหล็ก
น้ำหนักสิบกิโลกรัมแล้วฝังไว้ใต้ดินค่ะ
ส่วนอีกจุดนะคะ ห่างไปสิบห้าเมตร ก็เจอหลุมระเบิดเหมือนกัน
คนร้ายนำระเบิดแสวงเครื่องประกอบไว้ในถังแก๊สปิ๊กนิก
หนักยี่สิบกิโลกรัมก็มาฝังไว้ใต้ดิน
แล้วระเบิดทั้งสองลูกถูกจุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสารค่ะ
ก่อนเกิดเหตุทหารพรานนำกำลังหกนายออกลาดระเวน

คนร้ายจุดชนวนระเบิดลูกแรกที่อยู่ริมถนน
จุดแรกตรงนี้ทหารไม่ได้รับอันตรายนะคะ
ก็เลยใช้ปืนยิงเข้าใส่กลุ่มคนร้าย
ที่คาดว่าหลบซ่อนอยู่ป่าริมถนน
หลังจากนั้นเนี่ยคนร้ายก็เลยจุดชนวนระเบิดลูกที่สองที่อยู่ใกล้กันนะคะ
ก็เลยทำให้ทหารพรานได้รับบาดเจ็บไปห้านายนะคะ
ที่นราธิวาสเนี่ยมีทั้งปิดล้อมไปจับกลุ่มคนร้ายนะครับ
แล้วก็คนร้ายรอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่
ส่วนที่ปัตตานีครับช่วงเช้าวันนี้เช่นกันครับท่านผู้ชมครับ
คนร้ายลอบวางระเบิดแสวงเครื่องไว้ที่เสาไฟฟ้า
ริมถนนภายในหมู่บ้านท่ายาลอตำบลตุยงอำเภอหนองจิกนะครับ
แล้วแรงระเบิดเนี่ยทำให้ตำรวจสองนายนะครับ
คือดาบตำรวจประเสริฐผิวละอและดาบตำรวจกิติพันธ์อักษรแก้ว
ซึ่งเป็นพบหมู่ป้องกันและปราบรามสพนจิก
เป็นชุดรักษาความปลอดภัยครูถูกสะเก็ดระเบิดบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่เลยนะฮะ
คือตำรวจทั้งสองนายเนี่ยขี่รถมาพอดีนะครับ
ก็ระเบิดเนี่ยเข้าที่ขาซ้ายทั้งสองคนเลยนะครับ
คือเกือบขาดอะ แบบเป็นบาดแผลที่แบบหนักมากอะ
เจ้าหน้าที่ต้องตัดขานะฮะตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปัตตานีนะครับ
ห่างไปห้าเมตรมีจักรยานยนต์ของเจ้าหน้าที่ล้มอยู่ข้างทาง
จากการสืบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุตำรวจทั้งสองนายขี่รถจักรยานยนต์
จะไปดูแลความปลอดภัยให้กับครูและนักเรียนที่โรงเรียนบ้านบางตาวา
ก็เป็นช่วงเช้านะครับพอมาถึงจุดเกิดเหตุห่างจากโรงเรียนแค่สามร้อยเมตร
คนร้ายได้จุดชนวนระเบิดแสวงเครื่องที่ซุกซ่อนเอาไว้ที่เสาไฟฟ้า
แรงระเบิดทำให้ตำรวจทั้งสองนายบาดเจ็บสาหัส
ล่าสุดแพทย์แจ้งนะครับว่าต้องผ่าตัด ด้วยการตัดขาซ้ายตำรวจทั้งสองนาย
เพราะว่าสภาพขาถูกแรงระเบิดจนแหลก คือแบบแหลกเละเลยนะ
แล้วก็ประกาศขอรับบริจาคเลือดนะครับ
ท่านสามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลปัตตานีนะครับ
เพราะว่าดาบตำรวจประเสริฐและดาบตำรวจกิติพันธ์ต้องการเลือด

คือทางโรงพยาบาลเขาสามารถนำเลือดกรุ๊ปอื่นไปเบิกทดแทนเลือดกรุ๊ปที่เขาต้องการนะคะ
ดังนั้นก็ไปบริจาคเลือดได้ไม่ว่าจะกรุ๊ปไหนก็ได้นะคะ

ขณะเดียวกันครับเจ้าหน้าที่ทั้งสามฝ่ายนะครับทหารตำรวจฝ่ายปกครอง
ก็ได้ระดมกำลังออกติดตามจับกลุ่มคนร้ายที่ลอบวางระเบิดในครั้งนี้ทันทีนะครับ
เรื่องต้นผู้ก่อเหตุนะครับคาดว่าเป็นกลุ่มของนายยูโซะแมะตีเมาะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีอาญานะฮะ
เป็นคดีความมั่นคงมีอยู่ห้าหมายนะ
โอ้โหตั้งแต่ปีใหม่เปิดมาเนี่ยก่อเหตุแทบไม่เว้นช่วงเลย
ใช่ค่ะต่อเนื่องมาเลย